คู่นี้มีการชิงแชมป์รุ่นไลท์เวท หนึ่งร้อยสามสิบ

มุมแดงราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชครับ
ขณะที่น้ำเงินนี่ทายาทเอกบางไซครับ
พร้อมไหมไฟล์นี้ มีอะไรมาฝากเขาบ้าง พร้อมครับ

เอาไหม เอาครับ

มีศอกมาฝากนะครับเดี๋ยวดูว่าเข่ากับศอกอะไรจะหนักกว่ากัน
เอาเดี๋ยวดูว่าสุดท้ายแล้วเข็มขัดเส้นนี้จะเป็นของใครระหว่าง ราชสิงห์กับทายาทติดตาม วี ที อาร์ ฝ่ายแดง ราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช สถิติการชก เก้าสิบสาม ครั้ง
หกสิบสี่ ครั้ง แพ้ ยี่สิบแปด ครั้ง
เสมอหนึ่งครั้งขุนเข่าฟอร์มสดหักเหลี่ยมโหดคลั่งแทง เดิมพันแชมป์รุ่นไลท์เวทกับฝ่ายน้ำเงิน
หมุนตัวหลบหนักเตะร่วม

มวยคู่ที่สองเราวันนี้ครับเป็นการชิงแชมป์ว่างรุ่นไลท์เวทครับ
ร้อยพิกัด ร้อยสามสิบห้า ปอนด์ครับ
ฝ่ายแดงราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช
ชื่อธวัชชัยมีสินชัย

ชกมาแล้ว เก้าสิบสาม ครั้ง

แพ้ ยี่สิบแปด ครั้งเสมอ หนึ่ง ครั้งครับ
แหลมคมสิงหมาวินยกที่สาม
ที่จังหวัดนครราชศรีมาครับ

ชื่อฤทธิเกียรติสังทอง

ชกมาแล้ว หกสิบสี่ ครั้ง

ปืนใหญ่เพชรสี่หมื่นที่เวทีมวย

มุมแดงก็ซ้อมอยู่ที่โรงเรียนกีฬาโคราชนะครับ

สนใจจะสนับสนุนศึกยอดมวยไทยรัฐก็เรียนเชิญได้นะครับ
แล้วก็มีผู้ว่าราชการจังหวัดวันนี้คงติดตาม

ให้มาวิน สี่สิบแปด และเพชรพันล้าน สี่สิบเก้า ครับ

ไปทางเดียวกันนะครับสามเสียงครับ

ฟิตซ้อมเตรียมตัวเป็นอย่างดีเลยครับ

กับลูกชายแท้ของคุณมนชัย

วันนี้ว่ากันว่าติดตามลูกชายอยู่ทางหน้าจอด้วย

อะเดี๋ยวดูครับว่าชัยชนะนี้จะทำเพื่อพ่อได้หรือเปล่านะครับ
แต่ว่าเจ้าตัวนี่ซ้อมอยู่กับพี่เอกบางไซ
ตอนนี้มาอยู่ครับมาอยู่กับเอกบางไทรครับ
อ่าที่ชลบุรีนะครับ ชลบุรีครับ มีพี่เหลืองแล้วครับ
ดูแลการฟิตซ้อมอยู่ ผมไปดูการฟิตซ้อมมาทั้งสองคนนะครับสืบถึงค่ายเต็มที่เต็มถังทั้งคู่ครับไฟต์
หรือบ้านพี่อุ้มเรือนพี่ต๋อง มวยไทยยิมครับ ครับ
ยกที่ สาม ก็เสียแชมป์ครับในพิกัดคือชกในเวท ร้อยสามสิบเอ็ด ปอนด์ครับ
มวยเราก็ร้อยสามสิบห้าครับต่ำกว่าพิกัดก็เลยโดนปลดไปโดยปริยายครับ
ตามกฎนะตามกฎนะ ตามกฎตามระเบียบครับว่ากันไป
และตอนนี้ก็ได้ว่างลงแล้วนะครับเข็มขัดเส้นนี้
เดี๋ยวดูครับศึกยักษ์ชนยักษ์ครับรูปร่างสูงยาวใหญ่ทั้งคู่
ว่ากันว่ามุมแดงไม่ชอบเข่าน้ำเงินไม่ชอบหมัด
ใช่ ถูกต้องครับ ส่วนผู้ ทำหน้าที่บนเวทีนะครับอ้าวเดี๋ยวดูมาเจอของ แสลงครับ
อาจารย์วรศักดิ์ภักดีคำครับ
โอ้โหแต่ละฝั่งแต่ละมุมนี่ขนกองเชียร์มาเพียบเลยครับ
สาวทั้งนั้นตอนมาไม่รู้มายังไงแต่ตอนกลับเขาบอกจะกลับกับพี่ชัย

มุมแดงมีอาจารย์จุพยุงศักดิ์รักษัตริย์ครับ

มาถอดมงคลให้กับราชสิงห์ครับ
ราชสิงห์นี่มาศึกเจ้ามวยไทยรัฐห้าครั้งแล้วนะครับ
ถือว่าเป็นเจ้าประจำในขณะที่น้ำเงินได้เพิ่งมาครั้งแรกครับ

มีน้องแทมนะครับแทมบางไซครับ
ลูกชายหัวแก้วหัวแหวนของพี่เอกบางไซเลยครับ
ขึ้นมาถอดมงคลให้กับทายาท
เอา น่าตื่นเต้นเลยนะครับคู่สองการถ่ายทอดสดยักษ์ชนยักษ์ครับ

ยอดมวยไทยรัฐเป็นการชิงเข็มขัดด้วยนะครับที่ว่าง
ราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชน้ำเงิน

ผู้ชี้ขาดบนเวทีก่อนวรสักพักดีคำ

ประธานเอกบังไซประธานกองทุนเจ็บไข้ได้ป่วยตาย
รับห้าหมื่นบาทสำหรับคนมวยนะ
ถือว่าเป็นคนของคนมวยจริงเลย
แทมบางไทร อืมวันนี้มาเองประธานเอกก็มาอยู่ที่มุมอืม

มีการฟิตซ้อมโดยคุณเหลืองคุณอู ดูแลอืม
ประธานกองทุนก็ส่งไปเสบียงเนื้อนม
ใครทรงโอ้ยแข้งขวาสาดแล้วครับเริ่มเริ่มเริ่ม

สามสิบห้า มวยชุดนี้สามารถที่ไปเจอพวกชุดก้องศักดิ์ไข่หวานพวกนี้เจอได้หมดนะ

อยู่ที่เกมว่าจะชกออกมาในรูปแบบไหนนะครับคุณผู้ชม
ดูนี่ต้องละเอียดด้วยนะ
กรรมการก็ต้องละเอียดด้วย

เป็นนักมวยที่ชกมวยช่วยพ่อนะ

หาเงินไปรักษาพ่อนะว่าอย่างนั้นเถอะ
แข้งขวาเตะติดแขน
ดูดูยังนิ่งกันอยู่นะ ยังชิงเหลี่ยมอยู่ไง
ยังอีกไกลยังอีกยาวหนทางไปสู่เส้นชัยนี่เป็นเพียงต้นเกมเท่านั้นแหละครับ

เขาบอกว่าแดงนี่ไม่ชอบเข่าน้ำเงินนี่ไม่ชอบหมัดแม่
มันไม่ชอบคล้ายกันเลย
ได้ช่วงนะครับน้ำเงิน ทายาทแทมบางไทร
ยอดฝีมือยอดฝีมือนะเกี่ยวเกี่ยวล่างแล้วตามด้วยแข้งขวา

ยักยึกยักแล้วตัดล่าง
ชกลำบากนะมวยแบบนี้เนี่ยไอ้ไฟแดงนี่

มีลูกจุกจิกไง จุกจิกอะ

พวกนี้มวยมวยทีวีนี่ชอบ
หันหลังต่อ หันหลังต่อเดี๋ยวมีปัญหา

น้ำเงินดูลอยกว่านิดนึงได้ช่วง

ขวาแข้งขวาลำตัว พยายามโต้คืนครับ เข้าอาชีพเจอหมัดหมดยก หมดยกที่หนึ่ง ครับมวยคู่แรกไอ้
คู่สองของเราเป็นการชิงแชมป์รุ่น ร้อยสามสิบห้า ปอนด์นะครับ โหนี่ฝ่าย
แดงครับราชสิงห์นี่เตะเข้าไปเตะล่างโย
ตัวครับ มวยคู่นี้เป็นการชิงแชมป์รุ่นร้อยสามสิบห้าปอนด์ครับวันนี้เรามีสักขีพยานครับคุณบิ๊กมาดีครับจากมวยสยาม

นะครับมอบ สามพัน บาทแก่ผู้ชนะน็อกแล้วก็ หนึ่งหมื่น บาทแก่ผู้ที่ใช้จระเข้ฟาดหางครับขอบคุณจากสิบเอ็ดจระเข้เขียวมาตรฐานระดับอเม
บนเวทีว่ากันต่อในยกที่สอง ยกแรกดูชั้นดูเหลี่ยมดูเชิงกันไป
นะครับออกอาวุธกันคนละนิดคนละหน่อยหอมปากหอมคอ
นี่น่าจะเข้มข้นขึ้นแล้วน้ำเงินเริ่มที่จะ แม่ได้ช่วงครับ
น้ำเงิน สูงยาวใหญ่กว่าโอ้โหโดนถีบหน้า

เจ้า ราชสิงห์ออก

แข้งขวา
คอมาศอกคืนพันกันด้วยดิ พันกันด้วย
กองเชียร์ทั้งสองฝ่ายมากันเยอะมากวันนี้นะครับ
ฝ่ายแดงนี่ราชสิงห์ น้ำเงินนี่ทายาท
นำทีมมาโดยประธานกองทุนเอกบังไส้
มัดขวาทานด้วยแข้งเจอแข้งขวาโต้คืนครับทายา
วันนี้น้ำเงินขนกองเชียร์มาเยอะด้วยนะครับทายาทเอกบางไซ
ทั้งบนล็อกทั้งที่มุมนี่เพียบเลย
ได้ช่วงใช้ช่วงให้เป็นประโยชน์ได้หรือเปล่า
มีทีมนำยาวไปก่อน
ต้องดูในด้วยคู่นี้ยังมีในในนี่ยังไม่เห็นเลย

จังหวะเสียจังหวะเกี่ยวล่าง

ดุ้งทำทำตีได้หรือเปล่าเอา

มัดขวา ดูยังเหมือนกับว่ายังถ้อยทีถ้อยอาศัยนะหาเหลี่ยมกันอยู่เจอหมัดบ้างครับ
เจอเข่าทายาทว่ายังไง ทายาทก็รอแทงแหลมสู้ไง
อ๋องูตายเพราะมือหรือเปล่าจังหวังมันยังไม่ได้โอ้โหแรกศอกแรกศอกเห็นไหม
บวกเลย บวก เลย มีถีบหน้ายันด้วย อันตรายทั้ง คู่ เอาละครับ
ขยับขยับด้วยความมั่นใจแข้งขวาเตะครับ ราชสิงห์
นี้ผิดนิดผิดหน่อยนี่มีผลเลยนะ สายตานี่ต้องดี

ใช้ความใหญ่เบียดชนแล้วตอนนี้ราชไอ้เจ้าทายาท

ขยับ ไปเกี่ยวล่าง

พยายามงัดศอกครับพยายามงัดศอกราชสิงห์
เอาวงในเป็นไงใครตีใครใครตีใครเอา

ราชสิงห์ ทายาทนี่มันได้โก่งแหลมแล้วแทงครับ

ไปว่ากันไปปลายแน่นอนครับคุณผู้ชม มีใครแตกหรือเปล่า
สุดมันสุดมันสุดมันอีกคู่หนึ่ง
มาเน้นที่หมัดขวา
ต้องค่อยๆขยับเดินแล้วครับทายาท
ต้องต้องมีแทงแหลมสู้แล้วทายาท
เจอศอกเป๋เหมือนกันนะ หมดยกอ้าว เจอศอกไป
ก่อนโดนก่อนพลาดจนได้
โอ้โหนี่ครับภาพช้าของมวยคู่ที่สองเรา
ครับราชสิงห์นี่สับศอกทายาทสับศอกแรกครับ

แต่ที่ปลายยกมาโดนมาโดนราชสิงห์ครับ
นี่ต่อยหมัด สับศอกเข้าไปครับโอ้โห
เนี่ยสับศอกเข้าไปถึงกับสุดเลยฮะ

โดนนับไหมล่ะ ไม่โดน นับนะ ไม่โดนครับไม่ โดนระฆังเป้งก่อนครับแล้วก็นักมวยล่วงไปครับ
โอ้โหฟื้นหรือยังครับ
ครับต้องติดตามเลยยกนี้สำคัญ

จังหวะระคังเป้งปุ๊บแล้วก็ โดนศอกล่วงไปพอดีครับ อ่า
นั่นแหละครับที่มาของระคังช่วยชีวิตตามต่อยกสามจบ
ยังมึนยังเมาอยู่เลยนะครับทายาทแถมบางไทร
หมดยกพอดีครับโดนศอกเข้าไปหงายหลังตึงเลย
ยกนี้ต้องเปิดเกมต้องคล้องในไว้ก่อนครับอยู่ข้างนอกนี่

เรื่องของอาวุธแม่ไม้มวยไทยนี่อันตรายทุกลูกครับ
ใช่ต้องเกี่ยวในแล้วต้องเอาเข่าเข้ามาช่วยแล้ว
โดยเฉพาะลูกทำลายเวลาศอกสั้นถังป่ายแม้เจอเข้าไปนี่สุด

ต้องแลกแล้ว ต้องแลกแล้ว

เริ่มจะแรงขึ้นมาครับราชสิงห์ตอนนี้

แหยงหรือเปล่าแหยงหรือเปล่าทายาท
จะซุดอยู่ เจอไปหลายขนาดเลยนะ
ลูกศอกนี่อันตรายเลยนะงัดตลอดงัดตลอดต้านอยู่หรือเปล่า
เฮงมีไหมเนี่ยระวังศอกเจอเข่าอีก

โอ้โหหัก

มัน ดู ดันแทงแหลมแทงแหลมเข้าไปนะเดี๋ยวก็ได้เอง ต้อง

เจอถีบ สถานเลย

จะเร่งได้หรือเปล่าทายา จะเร่งได้หรือเปล่ามา โดนแล้วยุ่งเหมือนกันนะ
เจอแต่ละเป้งแต่ละเป้งมันโอ้โหอันตรายทั้งสิ้นเลย
ถ้าต้านอยู่ราชสิงห์ก็เหนื่อยเหมือนกันนะพี่ป่า
เร่งเยอะนะราชสิงห์นี่ไง

เฮ้ยถ้าตัวแข็งยุ่งเลยนะ
เดินไม่เดินเดินไม่เดินเดิน ไม่เดิน ต้องเดิน

ลงเอวดิ้นดิ้นไม่หลุดดิ้นไม่ออก

เหนื่อยทั้งคู่เหนื่อยทั้งคู่ราชสิงห์ก็หมดเหมือนกัน

ต่างคนต่างหมดหมดยกที่สาม
น่าจะสนุกขึ้นมาอีกหน่อยครับพักสักครู่
โอ้โหนี่ภาพช้ายกที่สามที่ผ่านมา
ทางด้านราชสิงห์นี่สับศอกเข้าไป ครับ น้ำบานเลยนะ
ทางด้านทายาทกับคนทายาทเหมือนกันครับ ครับ
โดนเข้าไปหนักๆแรงๆนั้นหน้าสั่นหน้าสะบัด

พยายามแทงเข่าแรกเหมือนกันนะครับ

คุณเอกบางไซคุณแทนบางไซสั่งเลยบอกว่าอย่าไปแลก

พวกที่ปิดพวกที่ตอกตะตอกตะปูปิดฝาโลงนี่
หงายผึ่งมาแล้วหลายคน นะพี่ชัยนะ อ้าว ใช่ครับครับ
แต่ก็ ยอมรับจิตใจทางด้านทายาทนะครับสู้จริงๆครับครับ

ต้องเปิดเกมแล้วแทงแหลมสู้เลยเนี่ย
เพราะปลายยกราชสิงห์ทำท่าจะ อ่อนไปเหมือนกัน

มันให้ทำมันทำให้เกมนี่สนุกขึ้นมาอีกเยอะ
ซ้ายรับเยอะเลยแต่ว่ายังยืนหยัดอยู่ได้
การพิซ้อมเยี่ยมนะนะโอ้โหชิงแชมป์ต้องซ้อมมาดี
พยายามจะดักแข้งช้าไปนิดนึง
แทงไปเรื่อยได้เสียเลยล่ะ สนุก ต่างฝ่ายต่างค้ำต่างฝ่ายต่างค้ำ
ค้ำแล้วแทงต้องเปิดเกมแล้วครับ
แชมป์จะอยู่ที่เอวของใครครับคุณผู้ชม
ฝ่ายแดงราชสิงห์ฝ่ายน้ำเงินทายาท

แทงซ้ายตลอดนะราชสิงห์

กับต้นยกที่สามหน่อยหนึ่งเอาตอนนี้

แม่ถ้าล้มลงไปอีกทีก็ยุ่งเลยล่ะน้ำแดงเนี่ย

ต้องมีฮึดโก่งแล้วแทงแหลม
หรือว่าจะทำได้ปฏิบัติต่อหรือเปล่านะครับทายาท

ว่าไงทายาทแม่แต่โดนดักแทงแต่ละดอกสะอื้นเหมือนกันนะ
ทายาททายาทเจอเด้งเจอเด้งราชสิงห์แข็งใจ
แข็งใจใครตีใครแทง เดินกันเนื้อเลย
โอ้โห มีดเป็นคนละเล่ม แหลมกับแหลมเลย

เอาเอามาดูขอเวลานอก
ดิน ถีบทำลายจังหวะ แทงขวาพยายามโต้คืนเดินไวแล้วครับ
ทายาทดันมาดันไปดันแล้วพยายามแทงลงเอวลงไม่ลง
ค้ำตีไม่ได้โมหมดทั้งคู่นะ หมดทั้งคู่เจียนอยู่เจียนไป
ว่ายน้ำใส่กันแล้ว นี่ที่มุมน้ำเงินสั่งให้เดิน

นี่อ้าวเจอเจอ

ทายาท โก่ง มาพยายาม รูดมาพยายาม ดิ้นมา นี่เอา เอา มีฮึดม

นี่ฮึดสนุกเลยเรา ยุ ให้น้ำเงินทำ เยอะๆมันจะได้ สนุกสนาน ปลายยกอีก นิดนึงปลาย ยกอีกหน่อย ปลายยก

สิงห์ ทายาทต่อยหมัดต่อย
ยันเจอเข่าเจอเข่า

มันแน่นอนครับพักสักครู่

นี่ภาพช้ายกสี่โอ้โหทางด้านไล่สิงห์แทงเข่าเข้าลำตัว
ทายาทก็ไม่ยอมครับแทงโต้คืนครับ ครับ
โอ้โหนี่โดนเข้าไปน้ำกระจายเลยครับ

ครับ ทั้งคู่นี้ต่อยแบบลืมตาย

โอ้โหชักน่าสนใจแล้วครับ
ปลายน้ำเงินเริ่มจะแรงขึ้นมา
ในขณะมุมแดงพี่ชัยบอกว่าแม่ไปลืมหมัดลืมศอกเสียไว้

เอาเดี๋ยวดูครับยกสุดท้าย
อย่าเพิ่งด่วนตัดสินใจบอกไว้เลยว่า

ต้องเปิดเกมต้องเดินต่อเนื่องเลยนะครับน้ำเงิน
ยกนี้ธรรมละกำลังขึ้นมาแล้วแทงแหลมได้แล้วสนุกเลยแย่งกันเข้าวินกับแดงเลย
วินอย่างเดียวไม่พอมีเข็มขัดอีกต่างหากด้วย
หนึ่งร้อยสามสิบห้า มันกันเหลี่ยมไปเรื่อยนะไอ้เจ้าราชสิงห์
กันแล้วมันโต้ไหมล่ะต้องดู กันเหลี่ยมไปเลยเลย
ราชสิงห์ปลายยกปลายยกว่ายังไงอะไรจะเกิดขึ้น
จะมีปฏิหารเกิดขึ้นไหมกับมวยคู่นี้

พยายามออกลีลาพยายามออกลีลา เจ้าแดง
โดนหักล้มไปทีละยุ่งกว่านี้อีกเรื่องเอาแล้ว
เพลินให้คะแนนทุกยกด้วยนะ
ยกแข้งขวาไม่ขึ้นแล้วครับทายาท
ต้องเดินครับหยุดไม่ได้ต้องเดินต่อ เหมือนสารภาพเลย
ทุกอย่าง พอหยุดแบบนี้ยอม แต่ว่ารับเยอะนะต้องยอมรับว่า
ใจไม่ทัน เหมือนสารภาพเลย

สองครับ น้ำมันหมดถังเลยเร่งจนหมดเลย นี่เอาแก๊สมาด้วย
แก๊สหมดอีกต่างหาก หมดเลย เอามาด้วยนะแก๊สเปิดหมดเลย หมดทั้งน้ำมันทั้งแก๊สเลย
ทั้งโซฮอลเก้าห้า ทั้ง แอล พี จี หมดเรียบเลย
ก็เหมือนกับสารภาพแล้วครับคุณผู้ชม
ไปพลาดนะครับในยกที่สองรอยต่อในยกที่สาม
ก็ผู้ที่ถือทางด้านราชสิงห์ก็มีหวาดเสียวนะ
ทำท่ายุบทำท่าเหี่ยวเหมือนกันนะครับ
อันนี้ต้องยอมรับว่า เขารับเยอะไอ้เจ้าทายาท รับเยอะ
แต่รับก่อนจังหวะโกงแทงแล้วทำไม่ได้ไง อืม
โก่งแทงแหลมแทงแหลมเข้าไปแ ข้งขวาผูก ด้วยอืม ก็ถือว่าใส่สู้ กันได้สนุกนะ
หนึ่งร้อยสามสิบห้าปอนด์รุ่นไลท์เวท แข้งขวาปูดขึ้นมาด้วยครับ
น้ำเงิน นี่คือความสนุกอีกคู่หนึ่งของมวยใหญ่ๆ
คู่ชิงแชมป์นะครับ ฝ่ายแดงนี่จาก โคราช
เร่งกองรัวเข้าสู่ช่วงท้ายเกมครับใกล้จบ
รอละครั้งหมดยกอย่างเดียวเลยครับตอนนี้
โอ้ต่างคนต่างหมด น้ำเงินหมดเยอะกว่านะครับ
ทายาท แถมบางไทรน้ำเงินนะครับราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราช
ถือว่าใส่สู้กันเต็มที่แล้วครับ
เนี่ยชมภาพช้าน่าจะเป็นจุดเปลี่ยนของเกมเหมือนกันครับ
โดนเข้าไปแล้วยังมึนอยู่เลยทายาทแถมบางไทร โดนแล้วหงายหลังตึงลูกนี้ดีครับ
ระฆังหมดยกก่อนไม่งั้นโดนนับแปดเลยแล้วครับ ขึ้นมาก็ยังงงอยู่
ในยกที่สามปลายยกนี่ทำได้ดีครับยกสี่ก็ทำได้นะครับ
ก็มีมีลุ้นสนุกเลยนะ แต่มันสะสมต้นๆเยอะมาก สะสมเยอะมาก
มากมากสุดท้ายแล้วไล่ไม่ทันครับ ทายาท
แทมบังไซ อืม
วันนี้ได้รับเกียรติจากคุณศักดารัตนสุบรรณด้วยนะครับบรรณาธิการคิวทอง

คุณณัฐนนท์พิริยะดนัย
ผู้อำนวยการฝ่ายออกอากาศไทยรัฐทีวีด้วย

โอ้โหมวยคู่นี้ใส่กันไฟแลบเลยนะครับ
ต้องสู้ฮกให้กับหัวใจของนักชกทั้งคู่นะครับ

คงมีคะแนนในใจอยู่แล้วนะครับว่าใครเป็นผู้ชนะ
แต่มาฟังอีกครั้งหนึ่งอย่างเป็นทางการนะครับ

กรรมการชุมพลอินตยศนี่ให้เหมือนกันนะครับ

ส่วนอีกท่านหนึ่งนะครับกรรมการธนนท์อยู่เบิก
ให้แดงสี่สิบเก้าแล้วก็น้ำเงินสี่สิบ
ปรากฏว่าเป็นราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชครับ
ที่คว้าแชมป์รุ่นไลท์เวท หนึ่งร้อยสามสิบห้า ปอนด์ของศึกยอดมวยไทยรัฐนะครับ

เชิญคุณอันครับผู้อำนวยการ
ฝ่ายรายการกีฬาแล้วก็
ผู้อำนวยการฝ่ายออกอากาศของช่องไทยรัฐทีวีนะครับ
คาดเข็มขัดให้กับแชมป์ของเราในวันนี้ครับ
มีสารวัตรแลมโบ้นะครับเสียเล็กสิงห์มาวิน
คุณศักดาคุณทรงชัยนะครับอาจารย์จุ
พี่สมชายมิซูแล้วก็พี่ชัยสิทธิ์อาจารย์บี้
ขึ้นมาเป็นศักดิ์ขีพยานในการมอบเข็มขัดด้วยนะครับ
ก็ยินดีกับราชสิงห์โรงเรียนกีฬาโคราชอีกครั้งหนึ่งนะครับ
ส่วนคู่ต่อไปของการถ่ายทอดสดนี่พลาดไม่ได้เลยนะครับ
มุมแดงเคยแพ้มาสองครั้งนะครับ
แต่ว่าแม่ ยังอยากจะล้างตาให้ได้นะครับ
เดี๋ยวดูว่าทำได้ไม่ได้ช่วงหน้ากลับมาติดตาม